คุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อย
เผื่อได้โชคได้ลาบกลับมาในวันแห่งความรักนี้นะครับ
ที่แรกพาไปที่จังหวัดตากกันหน่อย
คุณผู้ชมไปที่อำเภอแม่สอดดูภาพบรรยากาศกันก่อน
โอ้โหประชาชนพุทธศาสนิกชนไปกันเนืองแน่นวัดเลยนะครับ
อันนี้คือวัดมาตานุสรครับที่บ้านแม่กึ๊ดหลวงนะฮะที่ตำบลแม่กาสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เหล่าเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมทั่วทั้งภาคเหนือเลยห้าสิบรูป
ตลอดจนพุทธศาสนิกชนศิษยานุสิตไปร่วมงานประเพณีไหว้สา
และพิธีเปลี่ยนผ้าไตรจีวรครอง ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีครับของ หลวงพ่อครูบาเจ้ากันชัยกาญจโน
เป็นเทพเจ้านักบุญแห่งรุ่มน้ำเมยครับ
โดยอันเชิญองค์ศีระสังขารของหลวงพ่อที่ไม่เน่าไม่เปื่อย
เวียนรอบพระอุโบสถแล้วก็มหาวิหารสามรอบ
เปลี่ยนผ้าไตรครองแล้วก็ปิดทองคำเปลวที่สรีระสังขารของหลวงพ่อนะครับ
ก่อนให้ประชาชนได้กราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพราะว่าปีนี้ถือว่าเป็นวันครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี แห่งการละสังขารของหลวงพ่อครูบาเจ้ากันชัย
แม้ว่าเวลาจะล่วงเลยผ่านไปเป็นเวลานานยี่สิบเอ็ดปีครับ
แต่ว่าสรีระสังขารกลับไม่เน่าไม่เปื่อย
กลายเป็นเหมือนแข็งเป็นหินแบบนี้

ก็ถือว่าครบชาตการสิริมงคล๑๐๕ปีพอดี

เลขมงคลครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีกับครบรอบชาตการของท่าน หนึ่งร้อยห้า ปี
โดยพุทธศาสนิกชนที่มาก็เชื่อว่า
ถ้าเกิดว่าได้ร่วมพิธีนี้แล้วเนี่ยจะเกิดความสุขความเจริญรุ่งเรือง
จากภัยอันตรายทั้งหมดทั้งมวลจะมีโชคมีลาบต่างนานา
แล้วก็แน่นอนเก่งเลขเด็ดที่พบในพิธีเอาไปเสี่ยงโชคกันมากมายอีกด้วยนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่วัดโคกรมในอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะคะ
พระครูอาภัสธรรมคุณหรือหลวงปู่รอดอภัสโรอายุเจ็ดสิบห้าปี
เจ้าอาวาสวัดโคกรมแล้วก็ยังเป็นเจ้าคณะตำบลโคกกลาง
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีเทเหรียญหล่อโบราณรุ่นที่ระลึก
รศสองร้อยสามสิบเก้า หลวงปู่รอดอภัสโร ทั้งหมดเนี่ย หกพันยี่สิบเจ็ด เหรียญ
เพื่อนำรายได้ทั้งหมดไปจัดสร้างพระพุทธเมตตาตามหาบารมีองค์ทองเหลือง
ความสูงเนี่ยสามสิบเก้าเมตร มูลค่า สามสิบห้า ล้านบาท
เพื่อมอบแก่วัดให้ประชาชนได้กราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลต่อไป
โดยการนิมนต์หลวงปู่รอดทำพิธีเทเหรียญหล่อโบราณด้วยตัวเอง
เพื่อเพิ่มความขลัง เมื่อหล่อเสร็จแล้วนะคะ
ก็ได้เคาะเหรียญออกมาจากเบ้าหล่อเหรียญที่ออกมาเนี่ย
เรียงติดกันเป็นวงสวยงามเลยนะคะ
ก่อนที่จะตัดเหรียญออกจากกันเพื่อให้หลวงปู่รอดได้ทำพิธีปลุกเสก
สำหรับหลวงปู่รอดเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณแห่งดินแดนอีสานใต้
ด้านไสยเวทแคล้วคลาดแล้วก็เมตตามหานิยม
เสริมดวงเสริมบารมีเหรียญพยันสีพึ่งตะกรุด
เครื่องรางของขลังก็เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
ช้างชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศด้วย
โดยเฉพาะชาวจีนนะคะที่มักจะเดินทางมากราบไหว้
และบูชาวัตถุมงคลเสริมดวงบารมีให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะ
ดูสิฮะดูเหรียญสิครับเนี่ยออกมาเป็นอย่างนี้เลยอะ

ใช่ค่ะวิธีการหล่อการทำอะไรแบบนี้

ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะฮะ
การกราบไหว้ขอพรพระมันเป็นความเป็นสิริมงคลอยู่แล้ว